ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมบ้างนะคะ
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนนี้ถือว่ายังอยู่ในขั้นวิกฤต
แม้ว่าระดับน้ำจะลดลงไปมากกว่าสิบเซนติเมตร
แต่ถ้าโดยรวมดูพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็พบว่ายังถูกน้ำท่วมเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองถึงสาม เมตรค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มกันค่ะ

แต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้น
ยังคงต้องอยู่กับสายน้ำนะครับ
ที่ท่วมสูงเฉลี่ยประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับ
แล้วก็วันนี้นะครับผมก็ยังเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วม
อยู่ในพื้นที่อำเภอวารินชำราบนะครับ

มีโอกาสเดินทางมายังพื้นที่อำเภอวารินชำราบแห่งนี้นะครับ
ระหว่างทางก็ได้พบกับพี่นางสิริพรอำไพพงศ์นะครับ
ศิลปินชื่อดังกำลังแจกของและเงิน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในเบื้องต้น
พร้อมร้องเพลงให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม

อีกทั้งยังฝากกำลังใจมาให้พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยครับ
ก็อยากจะบอกพี่น้องชาวอุบลว่าน้ำจิตน้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ก็อยากให้สู้มีกำลังใจอย่าท้อถอย
เพราะฉะนั้นแล้วคนไทยเนี่ยก็ช่วยกันอยู่แล้ว

ทั้งนี้ทั้งนั้นที่เราจะอยู่ด้วยกันได้คือต้องสามัคคีและร่วมน้ำใจกันร่วมกันสามัคคีกันค่ะ

หรือเป็นกำลังใจของพี่น้องที่นี่ด้วยนะคะ

จากนั้นทีมข่าวได้ลงพื้นที่บ้านกุดปลาขาวนะครับ
ตำบลวารินชำราบอำเภอวารินชำราบ
ก็ได้พบกับกลุ่มจิตอาสากลุ่มนี้นะครับ
ซึ่งมาจากวิทยาลัยเทคนิคสารพัดช่างอุบลราชธานี
กำลังช่วยการตัดผมให้กับชาวบ้าน
ซึ่งมีพี่ๆจิตอาสาทั้งหมดประมาณ สามสิบ คนครับ ประมาณ สามสิบ กว่าท่านครับ แต่ตอนนี้กำลังทยอยมาครับ
ของทานน้ำใจครับก็เป็นของกลุ่มนักศึกษาครับที่เรียนตัดผมชายและก็ตัดผมหญิงครับก็มาออกหน่วยครับแล้วก็มาช่วยพี่น้องชาวอุบลครับ
และทีมข่าวก็ได้นั่งเรือของเทศบาลเมืองวารินชำราบนะครับ

ก็พบว่าพื้นที่ในหมู่บ้านถูกน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
เฉลี่ยระดับน้ำอยู่ที่ สองถึงสาม เมตรนะครับ
บ้านเรือนประชาชนจมอยู่กับสายน้ำมานานเกือบสองสัปดาห์
ทำให้ชาวบ้านบางคนเริ่มมีภาวะเครียด
แต่ที่ทำให้ชาวบ้านวิตกกังวลหนักไปกว่านั้น
ก็คือขณะนี้นะครับโจรกำลังออกอารวาส

ซึ่งส่วนใหญ่นั้นจะเป็นแอร์ทีวีและก็ตู้เย็นนะครับ
จากนั้นทีมข่าวก็เดินทางไปยังบ้านวังยางนะครับ

จุดนี้นะครับเป็นจุดที่พี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ
เข้าไปมอบเงินช่วยเหลือให้กับชาวบ้าน

จากทุกทั่วสารทิศมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท

โดยได้รับเงินช่วยเหลือกันไปคนละ ห้าพัน บาทครับ
และด้านหลังของผมนะครับก็คือเป็นที่พักพิงชั่วคราว
ของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน

หรือว่าตั้งเต็นต์นอนกันบริเวณนี้ครับ

รายงานจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นั่นก็เป็นบรรยากาศในพื้นที่นะคะ

เตรียมนำทัพของคณะรัฐมนตรี

เพื่อเปิดรับบริจาคช่วยเหลือประชาชน